ดูนี่ดีกว่าฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เพราะว่ามีสาวใหญ่เจ้าของบริษัทผลิตงานด้านบันเทิงเนี่ย
นำของไปถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
หลังขอพรเรื่องของบริษัทและสภาพการเงินในบริษัทของตัวเอง
ที่โอ้โหเกือบจะล้มละลายติดหนี้ติดสิน
ทีนี้ก็เลยมาบนบานสารกล่าวไว้และพอประสบความสำเร็จนำทั้งหมดนี่ฮะ
มาถวายฮะทั้งหมดนี้นะฮะคุณ

ให้คุณสุภาษาลาคุณผู้ชมนับไข่ไก่ซิมีกี่ฟองเมื่อสักครู่นี้
แค่ถังเดียวก็ไม่รู้แล้วว่ากี่ฟองนะคะ
นี่คือคุณพี่ท่านนี้ฮะคุณพี่รัฐดามณีพัฒนามงคลชัย
เป็นชาวกรุงเทพแล้วครับแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทผลิตงานด้านบันเทิง
เอาสิ่งของทั้งหมดมาถวายมีอะไรบ้าง

มีไก่ต้มไก่ดิบทั้งหมด สามพันสามร้อย ตัว
ถามว่าพอไหมยังไม่พอ
มีไข่ไก่ไข่เป็ด สามหมื่นหกพัน ฟอง
มีข้าวสาร หกพันหนึ่งร้อย ถุง
มูลค่ารวมแล้ว๑ล้านสามแสนบาท
คุณคิดดูดิไก่ตั้ง สามพัน ตัวไข่ตั้ง สามหมื่น กว่าฟองอะ

คือเรื่องของเรื่องที่ดูเนี่ยนะคะนอกจากความอลังการสงสัย

โอ้นะสุดท้ายเข้ามาถวาย

กิจการของตัวเองไม่ค่อยจะดีเลย
ก็เลยมากราบไหว้ขอพร
แล้วก็มาทำบุญมานั่งปฏิบัติธรรมที่นี่อยู่เสมอ
จนกระทั่งกิจการดีขึ้นไปเรื่อยราบรื่น

ก็เลยนำมาถวายครั้งนี้นะครับ

เพื่อต่อบุญสร้างทานบารมีต่อไป

วันนี้ได้ว่าจ้างคณะลิเกมาของคุณกุ้งสุธิราช

ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งเลย

ก็เชิญไปชมกันได้งานบุญแบบนี้

แต่แสดงว่าเธอประสบความสำเร็จจริงนะ
เพราะว่าดูจากของที่เอามาแก้บนเป็นล้าน